ผู้หญิงคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่ที่ข้างทางจากการตรวจสอบ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอายุยี่สิบห้านะคะเสียชีวิตที่ป่าย่าข้างทาง
แล้วก็สภาพศพคือมีรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตเองนี่แหละ
ทับร่างอยู่ ทางคนใกล้ชิดยังติดใจสงสัยค่ะ ครับ
ทำไมเธอถึงมาเสียชีวิตอยู่ริมถนนแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้ลูกพี่ลูกน้องของ
ผู้เสียชีวิตบอกว่าก็ยังไปกินข้าวด้วยกันขี่รถจักรยานยนต์ตามกันมาจะกลับ
แต่คนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเขาบอกเขาขี่นำไปก่อนแล้วไม่ได้หันมาดู
ว่าตัวผู้เสียชีวิตเขาขี่ตามมาหรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยมาเสียชีวิตอยู่ข้างทางแบบนี้
แล้วคนใกล้ชิดบอกว่าไหนจะสภาพศพเอ่ยคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลเหมือนกับมีผู้ชาย
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเอ่ยคือไม่คิดว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุ
สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตำรวจสพเมืองศรีสะเกดนะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะผู้เสียชีวิตก็คือน้องแนนนะคะ
นางสาวสิริรัตน์แก้วคำอายุยี่สิบห้าปีเป็นพนักงานร้านกาแฟ
ศพอยู่ที่ข้างถนนในพื้นที่ตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกดค่ะ
คือญาติแจ้งคนหายตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะแต่ไปพบศพเมื่อวาน
จุดเกิดเหตุเป็นป่าย่าข้างทางอะค่ะเป็นทางลาดชันห่างจากถนนประมาณสักหกเมตรได้นะคะ
ลงไปเนี่ยไม่เห็นศพเห็นแต่รถจักรยานยนต์
เจ้าหน้าที่ต้องแพ่วถางต้นไม้เพื่อลงไปตรวจสอบ
ศพคืออยู่ใต้รถจักรยานยนต์นะคะคือรถทับร่างอยู่
กู้ภัยก็นำศพขึ้นมาทุลักทุเลแล้วค่ะญาติเสียใจมากนะคะ
หลังจากพบศพเมื่อวานนี้ จากการชนะสูตรเบื้องต้นค่ะ
มีบาดแผลที่ศีรษะนะคะคล้ายกับหัวแตกอะค่ะ
ด้านหน้าก็มีรอยเหมือนกันใกล้ใกล้กันหมวกกันน็อกตกอยู่หนึ่งใบ
ไม่มีบาดแผลร่องรอยการถูกทำร้ายสันนิษฐานว่าเป็นอุบัติเหตุ
อันนี้ในเบื้องต้นนะคะคาดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
ลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวบุรเพชรแก้วคำ
บอกว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นพนักงานร้านกาแฟในปั๊มน้ำมัน
ปตทสาขาท่าเรือปกติไม่ไปค้างที่ไหนไปไหนมาไหน
บอกที่บ้านตลอดแต่คราวนี้ผิดสังเกตไม่กลับบ้าน
ติดต่อไม่ได้ ถามที่ทำงานก็ไม่ได้ไปทำงาน
ก็เลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้ ก่อนเกิดเหตุช่วงสองทุ่มค่ะ
นางสาวบุรเพชรบอกว่าตัวเองก็เลิกงาน
แนนผู้เสียชีวิตก็ไปกินอาหารกันที่บ้านเพื่อนในตัวเมืองศรีสเกต
พอช่วงสามทุ่มครึ่งก็ชวนกันกลับบ้านตัวนางสาวบุรเพชรบอกว่า
ตัวเธอเนี่ยนำหน้าไปนะคะน้องแนนตามหลัง
ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังตอนนั้นก็มองกระจกหลังเรื่อยนะคะ
แต่พอไปถึงช่วงเกิดเหตุไม่เห็นไฟรถตามหลังมา
ครับก็โทรศัพท์ไปหาไม่มีคนรับนึกในใจว่าน้องอาจจะแวะไปหาเพื่อน
ก็เลยไม่ติดใจอะไรตัวเองก็ขับรถกลับ
พอรุ่งเช้าอ้าวน้องแนนยังไม่กลับบ้านก็เลยออกตามหา
โพสต์เฟซบุ๊กตามหาจนไปแจ้งความ
แล้วสุดท้ายมารู้ว่าเสียชีวิตอยู่ข้างทางแบบนี้
ตำรวจบอกว่าก็จะต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ตามเส้นทางที่กลับจากที่ทำงานนะคะ
มีกล้องวงจรปิดค่ะที่หน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีสะเกษบริหารธุรกิจ
แล้วก็จากภาพในกล้องวงจรปิดเห็นนะคะ
ว่าผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์แต่เห็นคนเดียวนะคะ
ขี่รถผ่านจุดที่ผ่านตรงกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็ไปไล่ตรวจสอบตามเส้นทางนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ย
ขี่รถจากปั๊มน้ำมันที่ทำงานเข้าไปในตัวเมืองศรีสเกต
ระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะ กินข้าวกับเพื่อนเสร็จ
ก็ขี่รถกลับเส้นทางเดิมเพื่อกลับบ้าน บ้านอยู่ห่างจากปั๊มน้ำมัน ยี่สิบสาม กิโลเมตร
ขี่ผ่านปั๊มน้ำมันผ่านหน้าวิทยาลัย
จุดหน้าวิทยาลัยนี่แหละค่ะมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
จากหน้าวิทยาลัยเลยไปประมาณหนึ่งกิโลคือจุดที่พบศพค่ะ
ก่อนถึงอบตน้ำคำซึ่งอยู่ห่างออกไป สองจุดแปด กิโลเมตรนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่คนใกล้ชิดเขาสงสัยว่าใช่อุบัติเหตุจริงหรือเปล่า
เขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้หลายอย่างนะคะครับเช่นสภาพศพอะค่ะ
มันคล้ายกับเป็นการจัดฉากแผลที่หน้าผากมีรอยยุบเหมือนกับถูกของแข็งทุบ
เป็นแผลชะกัน หมวกกันน็อกไม่มีรอยเฉยเลยแต่ทำไมที่หัวมีแผล
ครับ รถก็ไม่มีร่องรอยอุบัติเหตุ ร่างของน้องแนนได้รับบาดเจ็บรุนแรงด้วย
เพื่อนร่วมงานก็โพสต์ในโซเชียลกันเยอะนะคะตั้งข้อสังเกต
แล้วก็จับพิรุษของน้องแนนเอาไว้หลายเรื่องยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ
จุดสังเกตก็คือ น้องเนี่ยหายไปคืนวันอังคาร ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
คุณหมอยืนยันว่าเสียชีวิตในวันเดียวกัน ทักเฟซบุ๊กไปเช้าวันถัดไปอะค่ะ
วันพุธที่ยี่สิบสองกรกฎาคม อ่านนะคะ น้องแนนเปิดอ่านแต่ไม่ตอบ
สภาพศพค่ะ สภาพศพคือเหมือนกับหนักมากแต่ว่า รถไม่มีรอยขูดขีดอะไรเลย
แนนหวงโทรศัพท์มากนะคะ เฟซบุ๊กไลน์ใครจะเข้าไปดูไม่ได้เลย
เมื่อสองวันก่อนภรรยาของลูกค้าทักไปคุยถามว่าได้คบกับสามีเขาไหม
นี่มันมีประเด็นนี้ด้วยนะคะก่อนหน้านั้นหนึ่งสัปดาห์
ตอนกลับบ้านมีกลุ่มคนไปดักรอน้องแนนผู้เสียชีวิตกลางทาง
แต่น้องไหวตัวทันแล้วหนีไปได้ทัน
คืนวันที่น้องหายตัวไปเด็กปั๊มบอกว่ามีผู้ชายสามคนตามหลังน้องมาค่ะ
เหมือนกับขับรถตามมาค่ะ อันนี้ค่ะ คือประเด็นที่คนใกล้ชิดเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้
ว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันจะใช่แค่อุบัติเหตุจริงเหรอ
หรือมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ
วันนี้ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่เขายังคาใจ
เรื่องการเสียชีวิตของน้องแนนเพื่อนคนนี้บอกว่า
พยายามติดต่อน้องแนนเช้าวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม
เฟซบุ๊กไปสองรอบรอบแรกอ่านแต่ไม่ตอบ
พอสิบโมงทักไปอีกรอบอ่านแต่ไม่ตอบเหมือนเดิม
บ่ายสองปิดการเปิดเฟซบุ๊กไปแล้ว

ครั้งที่แกกดอ่านและแกไม่ตอบ
พอทำงานต่อก็เลยทักไปอีกยังเห็นแกออนอยู่ก็เลยทักไป
ว่าพี่เป็นอะไรแกก็กดอ่านแต่แกไม่ตอบ

เพราะแบบเออเห็นแกไม่ตอบก็เลยเออแล้วแต่อะไรอย่างนี้
ผู้หญิง เขาทักมาหาว่าพี่แนนได้ไปยุ่งกับแฟนเขาไหมอะไรอย่างนี้
แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นกับผู้ชายเขาเลิกกันไปแล้ว
แต่เขาเหมือนกับว่าตามติดว่าใครจะมายุ่งกับแฟนเขาต่ออะไรอย่างนี้

คือเขาทักมาดีแต่พี่แนนก็บอกว่าไม่ได้คุยทำไมเหรออะไรอย่างนี้
ผู้หญิงเนี่ยก็คือเหมือนกับตามคนรอบข้าง
ว่าเออแล้วไอ้แนนไม่ได้เหมือนตามหาความจริงว่า

ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้ก็เคยไปกินเนื้อย่างด้วยกันอยู่ครั้งหนึ่งอย่างนี้
ค่ะแล้วที่เพื่อนของน้องแนนให้ข้อมูลก็คือ
วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะที่ทักเฟซบุ๊กไป
แต่น้องแนนหายไปคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
คุณหมอบอกว่าน่าจะเสียชีวิตในวันเดียวกัน
เพื่อนก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเป็นน้องแนนเองหรือเปล่า

แล้วก็ปิดการออนเฟซบุ๊กไปเลย
ครอบครัวนำศพของแนนนะคะไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ในพื้นที่อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
คุณพ่อค่ะคุณพ่อสุวรรณคุณพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ปกติลูกจะกลับมานอนบ้านทุกคืนนะคะ
ยกเว้นวันที่กลับดึกหรือว่าฝนตกก็จะไปนอนบ้านพี่สาว
วันที่ลูกหายไปก็โทรหาลูกแต่ลูกไม่รับสาย
พ่อก็คิดว่ามันดึกแล้วประมาณสี่ทุ่มอาจจะไปนอนกับพี่สาวก็ไม่ได้เอกใจ
บอกเสียใจมากค่ะ ลูกเสียชีวิตแบบปริศนาแบบนี้นะคะ
ทางครอบครัวก็คือด้วยความคุณพ่อบอกว่าไม่อยากจะให้ผ่าศพลูกซ้ำอะค่ะ
ก็ไม่อยากจะติดใจอะไรถือว่าลูกหมดบุญแค่นี้
ส่วนเพื่อนก็ยอมรับการตัดสินใจของพ่อแม่นะคะ
ก็เลยบอกว่างั้นก็ถ้าพ่อแม่ของน้องแนนไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอะไร
ก็อาจจะยุติการตามเรื่องการหาความจริงว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนตามที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องต้องการแล้วกัน
ก็ต้องขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแล้วล่ะ ว่าจะไปพบ สิ่งที่มันจะเป็นสาเหตุที่มันขัดแย้งกันเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตามที่เจอหรือเปล่านะครับ